เขาบอกว่าสุนัขตัวนี้มันช่างขี้เศร้า

แต่มันไปนั่งไปนอนอยู่ตรงจุดหนึ่งแบบนี้
เห็นแล้วเนี่ยอดอมยิ้มไม่ได้จริงนะจ๊ะ

ง่วงอะนะเอาหัวไปเกยเอาไว้ตรงนั้นนะ มันก็อาจจะคิดว่าเป็นหมอนไงใช่ไหม เกยหมอนเลย คิดซะว่าเป็นหมอน เออ แล้วที่สำ
คัญท่านอนคือลิ้นลิ้นห้อยออกมาด้วย ลิ้นจุกปาก มันเป็นท่านอนที่สบายใช่ไหม ได้ระบาย ก็คงจะอย่าง
กำลังนอนแบบโอ้โห

ที่เรียกหน้าเว่นนี่เพราะอะไร หน้าเซเว่นนะพูดตรงๆใช่ไหมส่วนใหญ่ก็อยู่แถวนั้นนะ เพราะอะไร

ชอบไปลอยอยู่ตรงนั้น อืม แล้วคือพี่เขาจะไปชั่งน้ำหนัก ไม่น่าจะไปชั่งน้ำหนัก
จะตั้งใจไปกวนหมา ไม่ไม่คือมันเอาหัวไปพาดที่ชั่งน้ำหนัก
เครื่องชั่งน้ำหนักมันก็เตือนให้จ่ายเงินถูกไหม
ก็แบบเออยืนแล้วก็จ่ายเงินด้วยไม่จ่ายสักทีมันก็เลยร้อง
พี่เขาก็เลยสงเคราะห์ให้เนอะ
แต่บางเครื่องมีมีเพลงเลยนะถ้าเป็นเพลงออกมา
ไม่ใช่คุณตื่นมาแล้วเต้นได้เลย